ประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
ก็ยังไม่ยืนยันตำแหน่งของวิกเตอร์เฮิร์สมันค่ะ

ไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบียหรือไม่

เพิ่งจะพาทีมฟุตซอลไทยคว้าอันดับที่สาม
ศึกชิงแชมป์เอเชียมาก็ตามค่ะ

นะคะนักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยชุดที่คว้าอันดับที่สามชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ
แล้วก็ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตซอลโลกที่ประเทศโคลัมเบียช่วงเดือนกันยายนนี้
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
ก็นำมาโดยวิกเตอร์เฮอร์สมันค่ะกุนซือทีมชาติไทยชาวฮอลแลนด์
พร้อมด้วยสุภวุฒิเถื่อนกลาง ดาวซันโวประจำทัวร์นาเมนต์ที่ สิบสี่ ประตูแล้วก็นักเตะ
โดยมีพลตำรวจโทพิสันจุลดิโลกนะคะเลขาธิการสมาคมฟุตบอล
และนายอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทยคนใหม่
มาต้อนรับและก็แสดงความยินดี
โดยนายอดีศักดิ์ก็เปิดเผยนะคะว่าหลังจากนี้จะเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกฟุตซอลโลกต่อทันที
และก็จะหารือกับนายสมศักดิ์สิริธรรมผู้จัดการทีมชุดนี้
ส่วนกุญซือจะเป็นวิกเตอร์เฮิร์สมันที่ทำหน้าที่ต่อไปหรือไม่นั้นยังไม่ยืนยันค่ะ
โดยจะต้องมีการพูดคุยกับเฮอร์มันนะคะให้เสนอแผนงานและก็แนวทางการทำทีมต่อไป
นอกจากนี้ค่ะก็ยังจะเปิดโอกาสให้อดีตกุญสือทีมชาติไทย
อย่างโคเซมาเรียเมนเดสปูลิสนะคะแล้วก็มิเกลโรดริเกซกุนซือทีมชาติญี่ปุ่น
เสนอแผนงานเพื่อพิจารณาเช่นเดียวกัน
ก่อนที่จะสรุปนำเสนอให้กับสมาคมฟุตบอลอีกครั้งค่ะ
ในส่วนของวิกเนี่ยจะอยู่ในแผนบุคลากร
ซึ่งอย่างนี้ก็คือต้องต้องได้รับข้อมูลจากเขาก่อน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินที่ผ่านมาก็ดี
แล้วก็ตัวเลขของค่าจ้างด้วย
นะเพราะว่าเราต้องทำงบประมาณเสนอสมาคมด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต้องทบทวนกัน
รวมทั้งการทำทีมในแนวทางเดียวกัน

นอกจากนี้นะคะประธานพัฒนาฟุตซอลไทย

เตรียมที่จะหารือกับสมาคมฟุตบอล
เพื่อเตรียมจัดการแข่งขันฟุตซอลลีก

ก่อนที่จะพักเบรกประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ

พร้อมทั้งก็จะเชิญทีมฟุตซอลระดับโลกมาอุ่นเครื่อง

ก่อนที่จะแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกด้วยค่ะ